ใครที่เป็นสายดำน้ำดูปากการัง

พาไปสถานที่แห่งนี้หลายคนเนี่ยยังไม่เคยไป
เพราะฉะนั้นลองไปกันดูติดตามกันเลยนะครับ
ในช่วงของคุณชนะอยากเล่า

นอกจากหาดทรายจะขาวเกาะจะสวยแล้วนะ
หลายคนยังชื่นชอบไปดำน้ำดูปากการังที่จังหวัดกระบี

โดยเฉพาะปากการังที่บริเวณหมู่เกาะเลอเคอร์

มีทั้งปากการังอ่อนปากการังแข็งที่สีสันสดใสตามภาพที่เห็นนี่แหละฮะ
เขาบอกว่ามีมากมายหลายสายพันธุ์ในเนื้อที่หลายไร่นะครับ
และเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงปลานานาชนิดอีกด้วย
มันสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของแนวปะการัง

คุณปรัญญาพันตาจิต
เป็นคุณครูสอนดำน้ำของโรงเรียนสอนดำน้ำในตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกะบี
เธอน่ะเป็นคนออกมาเปิดเผยถึงคลิปวิดีโอใต้น้ำ
รวมไปถึงภาพนิ่งต่างที่คุณได้เห็นอยู่เนี่ย

อยากจะให้หลายคนทั่วประเทศเลยได้ดูด้วยว่าความสวยงามใต้น้ำของจังหวัดกระบี่เป็นอย่างไร
เขาบอกว่าจุดตรงนี้เป็นจุดดำน้ำที่เขาเพิ่งจะสำรวจกัน

แล้วเขาเห็นแล้วตรงนี้มันสวยงามจริง
ก็อยากจะเชิญชวนเหล่าบรรดานนักดำน้ำให้มาชมความงามของปากการัง
แล้วช่วงนี้เนาะกระบี่น่าเที่ยวด้วยไม่ว่าจะเป็นเกาะพีพีเกาะอะไรต่างแบบนี้
คือถ้าไปกระบี่ก็ไปได้หลายจังหวัดเออไปได้หลายเกาะ

ใครที่เป็นสายดำน้ำดูปะการังเป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ปักหมุดรอ

นั่นน่ะสิกระบี่ไร้เทียมทานให้ให้ให้ ขอบคุณมากค่ะเอาเป็นว่า ไปท่องเที่ยวกันแล้ว ปวด คอหมดเลย